คุณยายมารสี

แต่เป็นปีที่หนึ่งร้อยสองที่แข็งแรงมากขึ้น
คุณผู้ชมดูคุณยายยิ้มน่ารักมากคุณยาย
เมื่อวานนี้ครอบครัวของคุณยายบารสีพร้อมหน้าพร้อมตาลูกหลานอยู่กันครบเลยค่ะ
พาคุณยายไปดินเนอร์ฉลองวันคล้ายวันเกิดแต่งตัวสวยเชียว
อย่างที่บอกนะคุณผู้ชมว่าปีนี้คุณยายอายุครบหนึ่งร้อยสองปีแล้ว
แต่คุณยายยังคงแข็งแรงแล้วก็สดใสเหมือนเดิมค่ะ
แล้วก็ตามธรรมเนียมของวันเกิดนะพี่แจ๊คขวัญ
เขาต้องมีการเป่าเค้กถูกไหมคุณยายยกไม้ยกมือขึ้นมาเต้นด้วย
บรรยากาศสนุกสนานเต็มที่คุณยายนี่นะฮะ
แล้วปีนี้พี่แจ๊คดูซิของคงของขวัญลูกหลานมากันเพียบเลยนะ
มาเยอะเลยแล้วพวกเราสามคนเนี่ยขอร่วมอวยพรวันคล้ายวันเกิดของคุณยาย
ให้สุขภาพแข็งแรงอยู่กับลูกหลานไปนานเลยนะคะ
หน้านี้มีข่าวว่าไม่สบายเนาะแต่ว่าตอนนี้คุณผู้ชมไม่น่าเชื่อ
หายป่วยแล้วกลับมาแบบว่าหนึ่งร้อยสองปีเนี่ยคือปังมากเลยนะคะ
เนาะอีกสิ่งหนึ่งต้องยอมรับนะว่าลูกหลานดูแลดีมาก